สถานการณ์ของแรงงานไทยที่ยังคงอยู่ที่อิสราเอล
เห็นมีข่าวเนี่ยบอกว่ามีนายจ้างบางส่วนเนี่ย
อาจจะเพิ่มค่าแรงด้วยนะเพื่อจูงใจให้แรงงานอย่าเพิ่งเดินทางกลับตอนนี้
ล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีนั้นขอร้องแรงงานไทยครับ
อย่าลังเลรีบตัดสินใจกลับประเทศก่อนเพื่อความปลอดภัย
หลังจากที่ผมบอกไปว่ามีข่าวว่านายจ้างบางส่วนนั้นเพิ่มค่าแรงเพื่อจูงใจให้อยู่ต่อนะครับ
นายเศรษฐาทวีสินครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแถลงความคืบหน้านะครับ
สถานการณ์ในอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสตอนนี้สงครามครับบอกว่าปัจจุบันแรงงานไทยประสงค์ขอเดินทางกลับประเทศ อยู่ที่ประมาณ แปดพันห้าร้อย คนครับ
ตอนนี้เดินทางกลับไทยแล้ว สามพัน กว่าคนขีดความสามารถนำคนไทยกลับมาต่อวันอยู่ที่ประมาณ แปดร้อย คนครับและยังเพิ่มได้อีก
แต่ก็มีคนไทยเปลี่ยนใจสุดท้ายไม่กลับแล้วนะเพราะว่ามีนายจ้างครับ ได้เหมือนกับว่าดึงเรื่องการจ่ายเงินให้แรงงานไทยไปเป็นวันที่สิบพฤศจิกายนบางส่วนครับเสนอเพิ่มค่าจ้างให้แรงงานไทยเพื่อจะจูงใจให้คนไทยนั้นอยู่ต่อนะครับ
นายกรัฐมนตรีบอกว่าการข่าวของฝ่ายความมั่นคงประเมินว่า สถานการณ์สงครามอาจจะขยายไปประเทศรอบข้างนะฮะดูจากสถานการณ์บริเวณตอนเหนือของอิสราเอลนะกับเลบานอนตอนนี้นะฮะ บวกกับนี่ครับปฏิบัติการภาคพื้นดินของอิสราเอลกำลังจะเริ่มใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ครับจึงประค่ะเมินว่าสถานการณ์นั้นอาจจะเลวร้ายลงจึงขอร้องให้แรง
งานไทยกลับมาประเทศไทยก่อนครับเพื่อความปลอดภัยในช่วงนี้ที่ยังสามารถเดินทางกลับได้ครับ การที่มีคนเปลี่ยนใจไม่กลับมาเยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับ
เหตุผลหลักก็คือว่าทางนายจ้างที่อิสราเอลเนี่ย ดึงเรื่องการจ่ายเงินไปวันที่ สิบ พฤศจิกายน แล้วก็มีการอัพ ค่าจ้างออกไปเพื่อที่จะให้ เป็นแรงจูงใจให้แรงงานไทยอยู่ต่อ
แต่ว่าทางเราประชุมกันแล้วนะครับทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นความมั่นคง
ฝ่ายการทหารฝ่ายการต่างประเทศเรายืนยันนะครับว่า
ถึงแม้ว่าข่าวเรื่องการถล่มจะเบาบางลงไป แต่ว่าจริงๆแล้วความเข้มของสงครามไม่ได้ลดลงไปเลย
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นและอาจจะขยายวงไปอีกบางประเทศใกล้ๆเคียงด้วย
ตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงจริงๆนะครับ เป็นอะไรที่ที่เราที่เรามั่นใจว่าคงคงจะเลวร้ายลงไปนะครับ
นี่ขนาดเรียกว่ายังไม่มีเรื่องของการปฏิบัติการภาคพื้นดินเลย
ซึ่งมีข่าวมาว่าจะมีการปฏิบัติการภาคพื้นดินในอีกสองสามวันนี้
ตรงนี้ก็อยากจะขอเตือนพี่น้องว่ากลับมาเถอะครับนะครับเงินเท่าไหร่ก็ไม่ก็ไม่คุ้มหรอก
เรามีตัวประกันอยู่ สิบเก้า คนตอนนี้ซึ่งก็ต้องยืนยันนะครับว่ายังไม่รู้ชะตากรรม
ต้องยืนยันตรงนี้นะครับแต่ว่าทุกทุกเส้นทางพยายามจะทำงานกันอยู่
แล้วก็จะมีเจ้าที่ชั้นสูงของเราบินบินออกไป แต่ว่าขอไม่เปิดเผยว่าบินไปไหน แล้วก็ไปพบกับใคร นะครับ
คุณผู้ชมครับใจความสำคัญอยู่ตรงนี้นะฮะว่าหลังจากนั้นครับ
นายกรัฐมนตรีเดินออกจากจุดแถลงข่าวแต่ว่าในข่าวบอกว่าเพียงครู่เดียวนั้น
เดินกลับมาอีกรอบด้วยสีหน้ากังวลนะฮะแล้วก็บอกว่าจำเป็นต้องพูดเพิ่มเติมว่าเป็นเรื่องน่าคิด
ที่จะมีการจ่ายเงินให้แรงงานไทยในอิสราเอลนั้นเห็นบอกว่าออกไปวันที่สิบ
เดือนหน้านะพฤศจิกายนแสดงว่าแบบนี้เนี่ยจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม
สิ่งที่ตัวเองพูดไปเชื่อว่าเป็นประเด็นแน่นอนแต่จำเป็นต้องพูด
หากมีอะไรเกิดขึ้นก่อนถึงวันที่สิบพฤศจิกายน
แบบนี้แรงงานไทยจะได้เงินไหมจึงขอให้คิดให้ดีว่าจะคุ้มกันหรือไม่นะครับ
ขออย่าเอาเรื่องเงินมาแลกกับชีวิตพี่น้องคนไทยหากเกิดความสูญเสียนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่นะฮะ
นี่เป็นสิ่งที่นายกรัฐมนตรีนะครับคุณเศรษฐาทวีสินนั้นย้ำนะครับ
ค่ะ ขณะที่แรงงานไทยที่สูญเสียนะคะเสียชีวิตที่นั่น
แล้วก็ได้นำศพกลับมาที่เมืองไทยแล้วเนี่ยนะคะ
วันนี้ที่อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นเมื่อช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาค่ะ
ญาติญาติก็ได้เคลื่อนร่างนะคะของแรงงานไทยทั้งสองคนก็คือคุณพิชิตกับคุณพงเทพ
ที่เสียชีวิตที่อิสราเอลนะคะเข้าสู่พิธีชาปนกิจค่ะ
นี่คือช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมคือวันนี้เนี่ยเป็นการเคลื่อนร่างไปที่เมนชั่วคราวแล้วก็ทำการเผาแบบเชิงตะกอนนะคะ
แล้วสองครอบครัวค่ะครอบครัวของคุณพิชิตกับคุณพงเทพเนี่ยคือเขาก็เป็นเครือญาติกันด้วย
เพราะฉะนั้นคือเป็นความสูญเสียนะของครอบครัวนี้ทั้งสองครอบครัวเลยนะคะ
นี่คือช่วงบ่ายโมงที่ผ่านมาค่ะที่เราเห็นอยู่เมื่อสักครู่นี้คือคุณพ่อลำเภยกุศรำนะคะ
พ่อของคุณพงเทพกุศรำนะก็เคลื่อนศพลูกชายไปที่เมนลอยที่วัดหัวหินประเสริฐธรรม
อำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่นญาติมิตรเพื่อนบ้านนะคะ
ก็มาร่วมงานนะคะบรรยากาศโศกเศร้าค่ะ

แล้ววันนี้เราจะเห็นว่าเนี่ยข้างที่อยู่เนี่ยก็คือพยาบาลนะคะ
มีคุณหมอมีพยาบาลประกบคอยดูแลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ

หลังจากที่ชาปนกิจนะคะศพของคุณพงเทพเสร็จเรียบร้อย
อีกหนึ่งชั่วโมงต่อมาญาติพี่น้องของนายพิชิตนาจันทร์
ผู้เสียชีวิตอีกท่านหนึ่งเนี่ยนะคะ
ก็เคลื่อนร่างไปที่เมนลอยที่วัดหัวหินเช่นเดียวกันนะคะ
อย่างที่บอกล่ะค่ะสองครอบครัวนี้เขาก็เป็นเครือญาติกัน
ก็ยังทำใจไม่ได้กับความสูญเสียในครั้งนี้ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่เราเห็นนะคะมีพี่น้องญาติเพื่อนบ้านมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก ครับ
มีแพทย์เดินทางมาดูแลนะคะของญาติพี่น้องของทั้งสองคน
ตลอดช่วงที่มีพิธีสวดอภิษฐรรมนะคะ
ขณะที่ครอบครัวของนายคมกริจชมบัวค่ะ
อันนี้คืออีกท่านหนึ่งนะคะเป็นแรงงานไทยที่ถูกกลุ่มฮามาสจับเป็นตัวประกัน
บ้านนี้ยังรอการกลับมาของลูกชายนะคะ
ผ่านมาสิบหกวันแล้วพ่อกับแม่เนี่ยบอกว่ากินไม่ได้นอนไม่หลับมาครึ่งเดือนแล้วค่ะ
แล้วทำทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะไหว้พระสวดมนต์
พึ่งศัยศาสตร์ก็ด้วยนะคะ รวมถึงติดตามข่าวจากหน่วยงานราชการของไทย
คือยังใจชื้นอยู่บ้างที่รู้ว่าลูกยังมีชีวิตอยู่

แล้วยิ่งรู้ว่าจะมีการปล่อยตัวประกันถ้าหากอิสราเอลหยุดยิงกลุ่มฮามาส
ก็ยังพอใจชื้นหน่อยนะคะ

อยากวิงวอนให้รัฐบาลช่วยเจรจาให้อิสราเอลหยุดยิงเพื่อให้ลูกชายกลับบ้านอย่างปลอดภัยค่ะ
แต่ก็จะเป็นห่วงอยู่ยังไม่เคยเห็นภาพรูปอีกสักภาพเลย
แต่ภาพตอนแรกเลยที่โดนจับได้ยินข่าวแล้วก็ปล่อยสองคน

แล้วทางพระทางอะไรเขาดูดวงอะไรยังไงบ้าง

ฝากให้เจรจาอิสราเอลให้หยุดยิงจ้ะ

เขาจะได้ปล่อยคนไทยกลับปล่อยลูกแม่กลับ
ก็เห็นทางเขาปล่อยตัวอยู่สองคนนะวันก่อน

ชื่นแม่นั่นแหละไม่มีแรงใจขึ้นที่เห็นเขาปล่อย นี่ครับเอาจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ย